คุณผู้ชมค่ะที่เขาบอกว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอน
ตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงเลยนะคะ
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขานั่งกินข้าวกันอยู่ที่บุรีรำ

จู่รถกระบะพุ่งมาชนนะคะเหตุการณ์นี้
บาดเจ็บสามตายหนึ่งค่ะ
แล้วนี่คือสภาพจุดเกิดเหตุนะคะ

เป็นรถกระบะส่งของของบริษัทเอกชนนะคะ
แล้วปรากฏว่าไปเสียหลักพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
หลังจากนั้นก็ฉลับมาเสียหลัก
ชนเข้ากับบ้านของประชาชน

แล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณหนึ่งทุ่มของค่ำคืนที่ผ่านมา
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เป็นตำรวจจากโรงพักลำปลายมาตร
ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือหมู่บ้านโนนเจริญหมู่สี่ตำบลหนองโดน
อำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
ที่เกิดเหตุไปพบรถเมื่อสักครู่นี่แหละ
รถกระบะโตโยต้ารีโวสีแดงของบริษัทขนส่งเอกชน

คือบ้านหลังนี้ติดอยู่กับถนนลำปลายมาสนางรอง
สภาพคือพังยับเลยนะคะ
ในจุดเกิดเหตุโอ้สลดมาก
กู้ภัยบอกว่ามีจานข้าวมีอาหาร
เสือสำหรับปูนั่งกินข้าวกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณค่ะ
อกจากนี้ใกล้กันยังไปพบเสาไฟฟ้าข้างทางหักหนึ่งต้น
รั้วบ้านเสาหน้าบ้านก็ถูกรถกระบะคันนี้

ทีนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้นางสมมาตรพิทักษ์สงฆ์อายุ สามสิบสี่ ปี
ถูกรถกระบะคันนี้พุ่งชนจนเสียชีวิตแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
คนแรกคือนายบัวขาวพิทักษ์สงฆ์อายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นสามีของผู้ตายได้รับบาดเจ็บที่หน้าผากแล้วก็มือข้างขวา
ส่วนเด็กชายอายุสิบสี่ปีลูกชายของผู้เสียชีวิตตอนนี้ น้องบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ส่วนพ่อตาของนายบัวขาวเนี่ยชื่อว่านายถวินผลธรรมอายุ เจ็ดสิบสาม ปี แล้วก็เป็นพ่อของคนเสียชีวิตเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะว่าสามารถหลบกระโดดหนีได้ทันกู้ภัยก็ต้องนำคนเจ็บทั้งสามคนรีบไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนนายบัวขาวสามีของผู้ตายเนี่ย
ทราบว่าหลังกลับมาจากขายผักผลไม้ที่ตลาดนัดในอำเภอหนองหงก็ไปซื้อกับข้าวมาเนี่ยแหละค่ะ
มากินกับภรรยาลูกแล้วก็พ่อตา
จะพุ่งตรงเข้ามากลางวงข้าวเลยนะ

กับลูกชายกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
แล้วรถไปทับนางสมมาตรภรรยาของนายบัวขาว
จนกระทั่งร่างไปติดอยู่ใต้ท้องรถ
ส่วนพ่อตาสามารถกระโดดหลบหนีได้ทัน
ซึ่งนายบัวขาวไม่คิดเลยนะว่า
จะเกิดเหตุแบบนี้กับครอบครัว
ทั้งที่ก็นั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านของตัวเองแท้ๆนะคะ ตามลูกซ้ายไปพุ่งไปพุ่นนะครับผมก็ตามอัดประตูหักเลยครับนี่ตามผมอัดประตูอยู่นี่ครับแฟนก็เลี้ยวเห็นประทันครับผมก็เล่นไปคั่วตามไปคั่วลูกให้ลูกนอนนิ่งว่าแต่ลูกตายแล้วพอแต่ลูกรู้สึกตัวผมก็ไปไปหาเมียขำกระเพงไปกับเมียอยู่ใต้ท้องรถนะครับใต้ท้องรถผมก็ลากเมียออกมาผมก็ไปเบิ้งมันมืด
ทีนี้ไปสอบถามคนที่เป็นคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุ
ชื่อว่านายธินกรเชียนรำอายุยี่สิบเจ็ดปี
ให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถมาตามถนนสายลำปลายมาตรนางรอง

บอกว่าเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม
วิ่งตัดหน้ารถกระทันหัน

จนทำให้รถเสียหลักพุ่งข้ามเลน
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทาง
แล้วรถก็เสียหลักตรงเข้าไปในบ้านหลังดังกล่าว
จนกระทั่งทำให้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนขับรถกระบะรายนี้
แล้วก็สอบสวนคนที่เห็นเหตุการณ์
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งคุณดูนะสภาพเสาไฟฟ้าพังยับแบบนี้ค่ะ